ครับ กับเรียนเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่ได้อภิปรายเพื่อที่ได้ชี้แจงนะครับ ในเรื่องของ
ผมนึกว่าท่านเป็นเซียนตลาดหลักทรัพย์

ข้อแรกที่ท่านบอกว่า
ผมผมมีความรู้สึกว่าจริงจริงมันจบไปแล้วนะครับ
เรื่องยัตติที่คุณบอกผมยัตติเถื่อนเนี่ย
ผมถามคุณนิคมว่า คุณเซ็นยติ ร่างสิบเอ็ดคนหรือร่างสิบคน
คุณต้องตอบผมหรือไม่ตอบคุณก็เก็บคำตอบไปเจอกับผมจะถามกันนะครับ
เรื่องสองเรื่องหุ้นนะครับ ผมขอตอบเรื่องหุ้นก่อน
ผมขอตอบในเรื่องของ การบริหารจัดการของ กองทุน ประกันสังคมก่อนนะครับ
ว่า ผมเอง ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเข้าไปรู้เห็นเกี่ยวข้องกับการซื้อ
ขายหุ้นหรือซื้อขายอะไรทั้งสิ้นเพราะเขามีบอร์ดของเขา นะครับ
ในส่วนของใครจะซื้อใครจะขายหุ้นอะไร
แต่ผมรู้อย่างเดียวว่าผมแค่จะถามว่า
ประกันสังคมนั้น มีผลตอบแทนให้กับพี่น้องผู้กันตนปีละกี่หมื่นล้าน
ปีหนึ่งประมาณเจ็ดถึงแปดหมื่นล้าน เงินเหล่านี้แหละครับ
ที่มาช่วยเหลือพี่น้องผู้ประกันตนนะครับ
ในส่วนที่อดีตนะครับที่เลขาธิการประกันสังคม
หรือต่างที่ซื้อขายหุ้นหรือมีปัญหา
เขาก็มีการดำเนินคดี หลายหลายหน่วยงานที่ดำเนินคดีไป
ผมเชื่อว่าไม่มีใครหรอกครับที่จะทำอะไรที่ผิดกฎหมายในส่วนนี้
และนี่ผมจะเข้าเรื่องในส่วนที่ เพื่อนสมาชิก
ที่อภิปรายในเรื่องของหุ้น ซึ่งผมเคยเป็น ผู้บริหาร นะครับ
ผมขอสไลด์นะครับ ผมขอขึ้นสไลด์
เรื่องหุ้นนะครับ หุ้นที่ท่านเอ่ยชื่อและเอ่ยชื่อภรรยาผมเยอะมากเลยนะครับ
จริงผมเองก็จริงท่านเอ่ยชื่อผมคนเดียวก็พอนะครับนะครับ
ในเรื่องของหุ้นนะครับผมให้ท่านดูหน้าแรกนะครับ
ผมนั้นให้ความสำคัญกับข้อกฎหมายทุกฉบับ
ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการขัดกัน ซึ่งผลประโยชน์และการประพฤติมิชอบ
เพราะผมเป็นคนที่ทำอะไรทุกอย่างด้วยความโปร่งใสและความซื่อสัตย์
ต่อความไว้วางใจ เพื่อให้ความไว้วางใจพี่น้องให้เข้าใจนะครับ
สิ่งที่ท่านเห็นนะครับ การปฏิบัติการการปฏิบัติของเรื่องหุ้นของผมนะครับ
แล้วก็พรบการจัดการหุ้นส่วน หุ้นของรัฐมนตรี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประกอบนะครับ
เชิญสไลด์ถัดไปนะครับ การดำ
นะครับ ที่ท่านเอ่ยชื่อนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ
อรินสิรินะครับ เอ อาร์ เอ็น นะครับ ซึ่งผมยอมรับว่าก่อนที่ผม
จะเป็นตำแหน่งลำตี แล้วก่อนที่ผมจะเลือกตั้ง
ผมก็ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มายาวนานนะครับ
บริษัทนี้นะครับ ค้าขาย พัฒนาอสังหาริมทรัพย์จริง
ไม่ได้ค้าแป้งนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
ไม่ได้ทำอะไรที่ ผิดกฎหมาย
ทุกอย่างอยู่บนโต๊ะเสียภาษีถูกต้อง
การจัดการหุ้นส่วนของรัฐมนตรีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
มาตราสี่นะครับ ห้ามถือหุ้นเกินห้าเปอร์เซ็นต์
มาตราห้าถ้าจะถือหุ้น
เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ดำเนินการดังนี้
แจ้งเป็นหนังสือต่อประธานปปชภายในสามสิบวัน
นับแต่ได้รับตำแหน่ง โอนหุ้นในนิติบุคคลภายในเก้าสิบวัน
นับแต่แจ้งให้ประธานปปชทราบ มาตราหก
นิติบุคคลต้องมีอำนาจจัดการ กองทุน
ส่วนบุคคลตามกฎหมายคือจะฝากที่กองทุนไหน
กองทุนนั้นจะต้องมีอำนาจนะครับ
ผมจะให้ดูขั้นตอนความบริสุทธิ์ใจและความจริงใจในการที่
จะปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ วันที่ห้าสิงหาคมหกสาม
รับตำแหน่งรัฐมนตรี ต้องแจ้งภายในสามสิบวัน
ผมแจ้งภายในแปดวันเลยนะครับ ว่าผมมีความประสงค์
ผมก็แจ้งต่อประธานปปช แล้วก็ผมก็มีกฎ
พอแจ้งแล้วภายในเก้าสิบวัน ผมจะต้องจัดการ
หุ้นต่อ หุ้นผมและหุ้นคู่สมรสและแจ้ง
การจัดการหุ้นต่อประธานปปช ผมแจ้งภายในเจ็ดสิบหกวันนะครับ
แล้วก็วันที่แปดมีนาหกสี่ปปชเผยแพร่
สัญญาการจัดการหุ้นให้ประชาชนทราบ หุ้นผมและครอบครัว
ถือหุ้นอยู่ ห้าสิบจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ผมจึงได้จัดการหุ้นส่วนรัฐมนตรี
เพื่อความโปร่งใสนะครับ ขอเชิญสไลด์ถัดไปนะครับ
ปัจจุบันนะครับสัดส่วนการถือหุ้นของผมและครอบครัว
ได้รับการจัดการโอนมอบทรัพย์สินให้กับผู้จัดการบริหารไปเรียบร้อยแล้ว
เพื่อความโปร่งใสตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
หากผมจะดำเนินการตามที่ท่านกล่าวหานะครับ ผมยังมีหุ้นที่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ท่านสังเกตนะครับตั้งแต่ผมรับตำแหน่งจนถึงวันนี้นะครับ
หุ้นในส่วนนี้ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ หุ้นจะขึ้นจะลงผมไม่เคยไปดูนะครับ
แล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่ผมจะต้องไป จัดการขายได้หรือได้ได้นะครับ
การเป็นกรรมการผู้จัดการของคู่สมรสนะครับ ตามมาตราหนึ่งร้อยหกวรรคสอง
แต่เป็นกรณีที่คู่สมรสนั้น ดำเนินการอยู่ก่อนที่เจ้าพนักงานของรัฐ
จะเข้าดำรงตำแหน่งดำรงตำแหน่งคือผม
ถ้าเป็นท่านผู้ที่อภิปราย ท่านจะให้ภรรยาท่านตกงานหรือเปล่านะครับ
ก็ภรรยาของท่านก็ทำงานแล้วก็บริหารกิจการก่อนที่จะเป็นรับตำแหน่งรัฐมนตรี
ลำนูนเขากำหนดไว้แล้วนะครับว่าถ้าเป็นอยู่ก่อนแล้วไม่เป็นไรนะครับ
ในส่วนนี้ นี่คือในส่วนของเรื่องหุ้นนะครับ
ผมขอชี้แจงสั้นนะครับเพราะว่า ผมเองก็ไม่คิดว่า
จะเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดนะครับแต่ผมบังเอิญได้ดูจากสื่อสื่อทีวี
ว่าจะเล่นนี้เอาเรื่องนี้มาพูดกับผม แต่ผมชี้แจงนะครับว่า
ในส่วนของ กองทุนประกันสังคมนั้นมีบอร์ด
ซึ่งมาจากทุกภาคส่วนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น
บริหารงานด้วยความโปร่งใสนะครับมีตัวแทนจากภาครัฐ
สำนักงบประมาณนะครับทั้งหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไม่ใช่เฉพาะค่าราชการหรือสำนักงานประกันสังคมเท่านั้นนะครับ
ผมจะขอชี้แจงเรื่องถัดไปนะครับเรื่องของแรงงานต่างด้าว
ที่ท่านบอกว่าผมเอื้อประโยชน์ให้กับคนชนบุรี
หรือเอื้อเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทใหญ่ๆ แล้วก็ มีการเข้ามาโดย
ไม่มีการกักตัว ผมขออนุญาตสไลด์นะครับ
สไลด์เรื่องการนำเข้า เอ็ม โอ ยู นะครับ

มีหนังสือนะครับ จากสมาพันธ์ปศุสัตว์และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
เมื่อวันที่สามสิบมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมผู้ผลิตไก่เพื่อส่งออก
เมื่อวันที่สามสิบมีนาคม สมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทย
เมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันร้อยหกสิบห้า ทุกคนทุกสมาคม
เขามีความจำเป็นในการที่จะต้อง มีการให้ ภาครัฐ
เยียวยาแก้ไขปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานนะครับ หนังสือนะครับ
ที่กระทรวงแรงงานนะครับ ในเรื่องของเนี่ย
นี่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ที่หนังสือขอเข้ามานะครับ หลักการที่ผมเรียนท่านนะครับว่า
การนำเข้า เอ็ม โอ ยู นั้น เป็นส่วนของนายจ้างนะครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งที่สอง นายจ้างนั้นมายื่นความต้องการจำนวนกับกรมการจัดหางานนะครับ
ในส่วนที่กรมการจัดหางานได้รับจำนวนแล้วนะครับ ก็จะยื่นไปให้กับ เอ่อ
สถานทูตต้นทาง เพื่อให้ทางประเทศ ต้นทางนั้นจัดส่งเนมลิสต์มา
ซึ่งเราเองไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปก้าวไก่
หรือไม่ยุ่งเกี่ยวกับการที่จะเขาจะส่งใครมา
จะส่งในหม่องเอหม่องบีหม่องซีเราก็ไม่สามารถไปทราบได้
กรมจัดมีหน้าที่เป็นแค่สะพานในการเชื่อมเอกสารตรงนี้นะครับ
ขั้นตอนที่ห้าที่หกนะครับก็ระบุค่าใช้จ่ายชัดเจนทั้งหมดนะครับ
ทุกอย่างมีค่าวีซ่านะครับค่า work permit
ค่าใบอนุญาตทำงาน ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วในส่วนนี้
อัตราที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สอง ปี นะครับค่าวีซ่า สองพัน บาทในส่วนนี้ นะครับ
แล้วก็ ในส่วนของพอเข้ามาแล้วก็จะต้องมีการตรวจโรคต่าง
ตามที่หกโรคหรือการตรวจ เอ ที เค นะครับที่ท่านบอกว่าทั้งผู้ว่าชายแดน
ว่าไม่สบายใจว่าไม่มีการกักตัวผมเรียนนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
บริหารจัดการอยู่ในคำสั่งของสบค วันนั้นการนำเอ่อ
การที่เดินข้ามผ่านชายแดนมาแล้วเนี่ยเขาไม่มีการที่จะต้องมาเอ่อ
เขาเรียกอะไรมากักตัว แล้วเราจะให้ผู้ประกอบการกักตัว
มันก็ไม่ถูกต้องถูกไหมครับเพราะว่าคำสั่งหรือการประชุมหาลือของสอบคอ
ได้ประกาศออกไปแล้วนะครับผมก็ได้รับหนังสือจากท่านผู้ว่า
ราชการจังหวัดที่ท่านพูดถึงนะครับว่าขอกักตัวได้ไหม
ผมบอกว่า ก็เป็นดุลพินิจของท่านผู้ว่าถูกไหมครับ
ผมมีหน้าที่ปฏิบัติตามในส่วนที่นายจ้าง ถ้าเกิดท่านเป็นนายจ้าง
แล้วคำสั่งหรือคำสั่งประกาศออกมาแล้วว่าไม่มีการกักตัวการเข้าชายแดน
แล้วท่านไปกักผมไปกักตัวแรงงานของท่านท่านมาเสียค่าจ่ายอีกสามเดือน
อีกสามวัน ท่านก็ต้องมาต่อว่าผมผมก็ต้องปฏิบัติตามประกาศในส่วนนี้นะครับ
แล้วผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของดีมารในจ้างนะครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งผมอธิบายนิดหนึ่งนะฮะขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งคือการยื่นดีมาน นะครับ
กรมจัดแจ้งดีมานไปประเทศต้นทาง ขั้นตอนที่สามประเทศต้นทางเปิดรับสมัคร
คัดเลือกทำสัญญาจัดจ้างทำเนมลิสต์ส่งให้ที่กรมจัดนะครับ
ขั้นตอนที่สี่นายจ้างยื่นคำขอรับใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวนะครับ
แล้วก็ออกหนังสือยืนยันการให้เข้าทำงาน
คนต่างด้าวแสดงหลักฐานณจุดผ่านแดนตรวจคนเข้าเมืองสนามบิน
เจ็ดโรคตรวจโรคเจ็ดโรคนะครับอบรมรับใบอนุญาตนะครับ
แจ้งส่งมอบคนต่างด้าวหน้าที่สำนักงานจัดหางาน
ค่าใช้จ่ายต่างก็อยู่ที่ตารางหมดแล้วนะครับว่า
นายจ้างต้องจ่ายเท่าไหร่ค่าญาติเท่าไหร่ทุกอย่างมีใบเสร็จหมด
ในส่วนที่ท่านเอ่ยถึงว่าผมเอื้อประโยชน์กับรายใหญ่นะครับ
ผมจะให้ท่านดูนะครับว่า ผมทำตัวเลขมาแล้วหนึ่งคนถึงสิบคน
มีคนในจ้างต้องการอยู่ สามพันเจ็ดร้อย กว่าราย
สิบเอ็ด คนถึง ห้าสิบ คนมีนายจ้าง หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าราย
ห้าสิบเอ็ดคนถึงสองร้อยคนมีหกร้อยแปดสิบเอ็ดราย
สองร้อยคนขึ้นไปมีสองร้อยสี่ราย รวมแล้วมีความต้องการคนประมาณสองแสนกว่าคน
ผู้ที่รับใบอนุญาตไปแล้วนะครับ ก็เอวถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ท่านดูช่องสุดท้ายเพื่อไปเร็วๆ ก็ได้ผลเฉลี่ยพอๆกัน สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์
สิบสี่จุดหก สิบเก้าจุดเก้า สิบแปดจุดหนึ่งสี่
ถัวเฉลี่ยแล้วก็คือพอพอกันหมดนะครับ แล้วบริษัทที่ท่านเอ่ยว่าอยู่ชลบุรี
วันนั้นผมก็มีข่าวมาเลยมีข่าวช่องหนึ่งบอกว่า
ผมเนี่ยเอื้อประโยชน์ให้กับคนชนบุรีผมสงสัยมากเลย
ผมก็ถามท่านอธิบดีกรมจัดกรมการจัดหางานว่าเอ๊ะบริษัทอะไรที่เข้ามาวันแรก
โอเค ชื่อบริษัทที่จังหวัดชลบุรีจริงนะครับ ขออนุญาตไม่เอ่ยไม่เอ่ยนามเพราะเขาไม่เกี่ยวข้องด้วย
เขานำเข้ามาร้อยกว่าคนนะครับแต่เขาแจ้งเขาได้เขาได้
เขาแจ้ง demand ไว้เมื่อวันที่สองธันวาหกสี่ มีการยื่น name list เข้ามาได้ยี่สิบห้ามกรา
เดินทางเข้ามาหนึ่งกุมภาท่านนึกภาพสิครับว่ากี่เดือนนะครับทุกอย่างขั้นตอนการเนมลิสที่เข้ามาก็มาจากทางต่างประเทศ
จากต่างประเทศก็ส่งมาไม่ใช่ผมเป็นคนกำหนดนะครับ
ในส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือ เรื่องของที่ท่านพูดถึงเรื่อง
ใครที่ไปเก็บเข้าคิวแรงงานต่างแรงงานที่ไปทำงานต่างประเทศ
ผมเรียนนะครับว่า เมื่อก่อน เอาผมเรียนก่อนว่า
ในส่วนนี้เรามีอัตราการสมัครในอัตราค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ประกาศอยู่ในของกรมการจัดหางาน อีกส่วนหนึ่ง รัฐไม่สามารถที่จะทำงานแท
ก็เป็นเอกชนจัดส่งเองนะครับ โดยจะส่งผ่านโดย บริษัท ที่ขึ้นทะเบียนกับ
การจัดหางานนะครับเป็นบริษัทที่อยู่สมาชิก
ท่านจะอยู่สมาคมไหนแล้วแต่แต่ถ้าต้องมีใบอนุญาต
มีใบอนุญาตในการจัดส่ง ก่อนที่จะส่งไป
จะมีการอบรมการสอบถามค่าใช้จ่าย ว่า
ในกอที่ไปทำงานที่ประเทศเนี้ย บริษัทจัดหางานเก็บเท่าไหร่
เกินราคาไหมตามที่กฎหมายกำหนดไหม ถ้าเป็นบริษัทเอกชนนะครับ
เราให้เก็บอัตราหนึ่งเท่าหนึ่งเท่าของเงินเดือน
แต่ค่าใช้จ่ายเช่นตัวเครื่องบินค่าเดินทางหรือค่าแรงต่าง
ไม่เกินสามเท่า ในส่วนนี้เป็นเรื่องของการที่
บริษัทเอกชนเขาตกลงกับผู้ที่ไปนะครับแต่ในส่วนของรัฐต่อรัฐ
ตรงส่วนนี้ไม่มีไม่มีปัญหานะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้น
อย่างเช่นที่เราส่งไปอิสราเอลอย่างเงี้ยครับ ส่งไปปีหนึ่งหกพันกว่าคนนะครับ
หรือเราที่จะไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปเปิดตลาดที่
ไปเปิดความสัมพันธ์ที่ซาอุดี เราจะส่งคนงานไปซาอุดีก็ไปรัฐต่อรัฐ
ในส่วนนี้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างกำหนดโดยรัฐต่อรัฐ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีในส่วนของเอกชนที่จะต้อง ที่จะต้องมีการ ให้เขาทำมาหากิน
แล้วเขาเป็นสิ่งที่เขาเป็นคนดิวมาเองเขาเป็นคนหาตลาดมาเองทั้งหมดนะครับ
ผมได้เรียนว่าในสิ่งที่เพื่อนสมาชิกได้กล่าวมาทั้งหมด ผมก็ขอสรุปว่า
หนึ่ง ในเรื่องการจัดการเรื่องหุ้นผมปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายทุกประการ
ในเรื่องของภรรยาผมที่เป็นกรรมการผู้จัดการก็ก็เป็นมาก่อนที่ผมจะเป็นรัฐมนตรี
กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าสามารถเป็นได้ ในส่วนของหุ้นที่จะขึ้นจะลง
ตลาดหลักทรัพย์หรือกรตผมยังไม่รู้เลยหน่วยงานไหนตรวจสอบเพราะผมไม่เคย
ตั้งแต่ผมนำบริษัทเข้าตลาดเนี่ยผมมีวัตถุประสงค์เดียวคือ
ผมต้องการให้ทุกคนนั้น หรือที่จะเป็นนักการเมืองนั้น
ท่านรู้ไหมครับว่า ตอนก่อนผมมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
บริษัทที่ทำเนี่ย โอนบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยเสียภาษีปีหลายสิบล้าน
ดีกว่าหลายคนที่รวยแล้วไม่รู้เสียภาษีหรือเปล่านะครับ
นักการเมืองทุกคนผม เรียนตรงๆว่าผมรู้อยู่แล้วว่า
ในอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราจะเป็นนักการเมือง
ให้กับพี่น้องเยาวชนรุ่นหลังให้เป็นตัวอย่าง
มีตรวจสอบมีกลตมีตลาดหลักทรัพย์ ใครทำผิดว่าตามหลักตามหลักฐานตามกฎหมาย
ผมยังยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนตรวจสอบจริงๆนะครับว่าใครเป็นคนผู้ตรวจสอบในเรื่องของเรื่องหุ้นผมยังไม่รู้เลยนะครับ ในส่วนของ ที่ท่านเอ่ยว่า
ผมเรียนนะครับว่า แล้วไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอก
ประยุจันโอชาเหรอครับที่ทำให้ส่งออกสูงสุดในรอบ
ขอเข้าพบขอขอบคุณ ไม่ใช่ท่านนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์หรอครับ
ที่ อนุมัติวัคซีนมสามสามให้ผมไปฉีดในโรงงาน
ตลาดจ้างงานติดลบห้าแสนกว่าคน หกสี่มาตรการต่างๆที่ช่วยเหลือออกไป
ตลาดจ้างงานเป็นบวกแสนเจ็ดหมื่นกว่าคน ปีหกห้าแค่สองไตรมาส
ตลาดจ้างงานบวกมาหกแสนกว่าคน นักศึกษาที่ท่านบอกว่าตกงาน
ผมท้าเลยครับว่าการจ้างงานวันนี้ในระบบเอกชน
อายุยี่สิบห้าปีลงมา ที่ไม่เคยผ่านการเป็นประกันสังคมเลย
อีกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในส่วนที่รัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เพื่อที่จะช่วยเหลือในช่วงเกิดโควิด
ที่ท่านพูด ถึงว่าผมไปนั่งร้านถึงผมว่าผมเป็นคนที่
อวยท่านนายกอวยท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
กำกับดูแลกระทรวงแรงงานผม ถ้าไม่มีท่านเป็นคนออกความคิด
ในเรื่องของ Factory Quarantine สมุทรสาครระบาดครั้งสองจะหายไหมภายในสองเดือน
ครับผมอยากจะถามหน่อย ผมถามท่านว่าการที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่าง
มีเอกชนนะครับนั่งแถลงข่าวขอบคุณรัฐบาล
มีสหภาพแรงงานผู้นำสภาแรงงานสิบห้าสภาใหญ่
จัดงานวันแรงงาน ท่านเคยเห็นบรรยากาศไหมครับ
ที่บอกมอบดอกไม้ให้กับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไปเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติที่ผ่านมา สภาองค์การ ลูกจ้างทั้งหมด สิบห้า สภาใหญ่
มีตั้งสมาชิกตั้งหลายล้านคนมอบดอกไม้ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี
ขอบคุณท่านท่านรองนายกรรมตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ท่านเคยเจอบรรยากาศอย่างนี้ไหม สิ่งที่ท่านพูดทั้งหมด
ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ได้พูดนะครับแต่ผมที่เล่ามาฟังทั้งหมดเนี่ย
ผมยังเล่าไม่หมดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในส่วนไหนที่เกี่ยวพันกับการบริหารงาน
ที่ท่านนายกให้ผมตอบผมก็จะตอบเพิ่มเติมให้
แต่วันนี้ผมขอขอบคุณท่านประธานสภา ผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับว่า
ผม มีความตั้งใจทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ผมมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ
หรือปราบปรามทุจริตที่ท่านมีขอให้ท่านเอาข้อมูลให้ผมครับขอบคุณครับ

ขอบคุณท่านรัฐมนตรีแรงงานครับ
ผมขอตอบท่านรัฐมนตรีแรงงานนิดหนึ่งที่ท่านถามว่า

วันที่ยื่นยัตติยื่นกี่คน

ทั้งท่านนายก และมีท่านเป็นคนสุดท้าย
ท่านก็สงสัยก็ทำหนังสือถึงท่านประธานสภาแล้วเนี่ย
ท่านประธานสภาก็เอาหนังสือมาให้
แต่ละพักยืนยันนะครับว่า
การยื่นยติครั้งนี้มีใครบ้าง

เรื่องนี้ท่านควรจะไปถามท่านประธานสภานะครับ
เพราะฝ่ายค้านเรายื่นยัตติเดียวนะครับ

ส่วนเมื่อสักครู่ท่านก็ยังชมเก่งเหมือนเดิมนะครับ
สมฉายาที่เขาบอกว่าสุชาติชมเก่ง

ขออนุญาตท่านประธานครับผมขออนุญาต
ออนุญาตชี้แจงนี้ครับท่านประธานสภาที่เคารพครับ
ผมจะชี้แจงท่านประธานสภาผ่านเป็นเพื่อนสมาชิกครับ

ผมจะเรียน ท่านประธานผ่านเพื่อนสมาชิกว่า
จริงแล้วผมเป็นคนที่จบแล้วจบนะครับ

ผมไม่ค่อยชอบให้ใครมาพูดอะไรที่มามามืด
เหมือนกับว่าผมกลัวเรื่องยัตติผมไม่ได้กลัว

การที่เราเซ็นยติ

ท่านรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ผมตอบตรงนี้
ผมผมมีหนังสือจากหัวหน้าพักบางคนด้วย

ผมว่าเรื่องนี้นี่ยุติได้แล้วครับ ก็ผมอยากให้จบอะครับ

คือทุกอย่างมันเลยขั้นตอนหมดแล้วผมยอมรับแล้วผมถึงผมไม่มีปัญหาท่านแต่อย่าลื้อเรื่องอย่างนี้ นะครับ พอแล้วครับยุติ เรื่องเรื่องนี้ผมว่าอย่าไปขยายต่อเลย
เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเนื้อหาของยติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
เอาประเด็นเรื่องภาระหน้าที่ที่รัฐมนตรีดำเนินการบกพร่องยังไง